ยอะ

พี่โอได้ไหม ชุดสวยมาก จ๋า สวย

ไม่มีเลยครับ

ว่าจะได้ใส่ชุดนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ

จุด

ไม่มีเลยค่ะ

ใจที่พี่อ้ำบอกอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้พรีเซนเตอร์แน่นมาก
ปีก็งานปังค่ะพี่
ก็ดีใจค่ะปีนี้ happy เลยตั้งแต่ต้นปี
สิบตัวก็ก็เกินแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าจะมีปีนี้แล้วก็จะมีของเก่าด้วยค่ะที่ต่อกัน
ไป ถ้าตัวใหม่ๆสิบสิบสิบตัวนี่ก็ นอนอยู่บ้านแล้วค่ะคงไม่ได้เจอกันแล้ว ไหว เอ้าไหวไหมถ้า
จะหาให้สิบตัวจริง โหได้สิคะยิน

ได้รับงานได้ ได้แบบอยากรับ
แต่ก็รับค่ะทุกเรื่องค่ะ จริงๆติดตรงเยอะเกินไปไหม
พี่ไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะยี่สิบตัวก็ได้
เรามีกำลังที่จะทำทำไหวอะค่ะ
พี่เอมเขาได้มาบอกเรื่องงานหรืออะไรอย่างงี้กับพี่อ้ำบ้างไหมคะว่าจำนวนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะก็ทำ
เหมาะสมแต่บางทีก็มีติดต่อมาแต่เรารู้สึก

เป็นแบรนด์อันเนี้ยก็จะข้าม

ที่เราคิดว่าโหอันเนี้ยน่าจะเหมาะกับเราที่เราคิดว่าเหมาะกับ
ที่ไม่ใช่หนักค่ะเอามาใช้
เออถ้าพี่เอบอกว่าอยากให้พี่อ้ำอยู่แบบ
อย่างเงี้ยไปแบบรับงานเยอะๆจะได้เป็นแบบขวัญ

มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำรู้สึกไงบ้างครับพี่ เออ เขาก็พูดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กอะค่ะจริงๆว่า ชินไหมชินกับพี่เอแล้ว อืมแต่พี่เอเขาเออเขาอยากให้เราเป็นแบบคือจริงๆเราก็เป็นเด็กในสายตาเขาเสมอ
ให้เราโตอายุมากขึ้นแค่ไหนเขาก็อยากเห็นเราเป็นน้องน้อยของเขาทันที อืม เหมือนโสดแล้วรับทรัพย์ป่ะคะพี่อ้ำคนแซวกันแบบว่า อืมจริงๆปีที่แล้วก็ก็รับทรัพย์เนาะก็รับ มาเรื่อยๆแต่ปีนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นสตาร์ทปีที่ดีมากๆ เอออืมพี่เอ มาบอกว่าแซว ว่าพี่ มีคนแซวว่าปีนี้พี่อ้ำแค่ต้นปีก็ไปร้อยล้านแล้วกับพรีเซนเตอร์ โอ้ไม่ไม่ไม่หรอกค่ะไม่อย่าพูดอย่างนั้น อ้ำรับได้ตลอดค่ะ เออ ยังได้อีกใช่ไหมคะ เออยังรับ
ได้อีกใช่ไหมพี่ อ้ำ อืม ได้ อีกเยอะๆเลยติดต่อมาเลยนะคะถ้าสินค้าไม่ซ้ำกันยินดี เรียกว่าจะกลับมารวม

พี่แบบกลับมากอบโกยปีนี้เลยเป็นปีของ
เลย แล้วอ้ำไม่รู้ว่าจะมีสินค้าอะไรที่อ้ำจะเป็นได้อีกด้วยอะจริงๆแล้วมันก็ แทบไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ มันมาชนกันทุกอย่างสมมติผิวเขาก็จะห้ามไปทำอันนี้เครื่องสำอางก็จะห้ามไปอันนู้นอันนี้คือมันมันมันหมดมันจริงๆมันเกือบหมดแล้วอะไรเงี้ย อืม อืม เออ เลือกงานได้ยากขึ้นไหม คือเลือกไม่ได้แล้วค่ะเพราะเรา
ลือกไปแล้ว แต่ส่วนใหญ่พี่แอฟจะเป็นคนตัด

เอช่วยสแกนด้วย อ๋อ เป็นหลักค่ะ พี่เอเขาจะดูมาก่อนแล้วก็ คือพี่เอเป็นคนแรกอ้ำเป็นคนที่ตัดสินใจสุดท้าย อืม มีบ้างไหม
เสนอมาแล้วจะบอกอุ๊ยไม่ผ่านตัวนี้

เขาบอกมานะว่าอันนี้ติดต่อมา อืม
แต่เราก็บอกว่า เออ เราไม่ไม่

คิดเหมือนกันก็คือจบ อ่า

ไปไหนบ้าง
เอาไปเลยไม่เป็นไรพี่บัว
ก็ยังไม่แน่ใจว่าไปไปเดือนไหนแต่ก็เร็วๆนี้ค่ะ
เที่ยวนานไหมคะ เมื่อวานค่ะเพื่อนได้ไปประชุมแล้วก็ตาม
ไปด้วยไหมคะทริปนี้

อืม ไปช่วงเดือนไหนครับ อ่า เดือนนี้แหละค่ะ
คือตอนนี้ว่างยาวแล้วค่ะ กลับมาทำงานเดือนหน้าเลย
บ้างอะค่ะ พี่พี่อ้ำซื้อตอนไหน
คือปกติอ้ำเป็นคนที่ต้องพักยาว
ใช่ไหมคะ ฟันเช็ดฟันก่อนไหมครับ ใช่
อั้มรู้สึกเหมือนกัน คัดแป๊บ อั้มรู้สึกเหมือนกันขอบ เออ
มาที่บอก พี่แมว กลัวกลัว
เยอะไปเนาะ เออเอาอีก แล้ว เออ ยังยังติดเนี่ย พี่ค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะนานแล้วนะ ใช่ใช่แต่ว่ามันอันนี้มันเริ่ม
ขึ้นเรื่อยๆก็เลย อะมันก็เริ่มใหม่เลยดีกันค่ะ
ช่วง summer มี plan ใคร ใครไลฟ์สดตัดออกแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ
อะ พักผ่อน ที่พักผ่อนของเราก็ต้องมีทุกปี ใช่ค่ะก็ตอนนี้เลือกคนละ
เศสไว้แล้วก็มาลดีฟก็เลือกว่าจะไป
นี้คือเราพักก่อนก็กินกิน

อ๋อแสดงว่าอาจจะได้เห็นแบบ
ส่เซ็กซี่ หมายถึงเราก็จริงๆเราไม่ได้

แล้วเราก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้

เข้าวงการมาตั้งนานอ้ำไม่เคยมีรูปที่เก็บไว้เลย

อะ อืม แต่ทุกครั้งที่พี่อ้ำลุกมาถ่ายรูปก็จะฮือฮาสนั่นทั้งโซเชียลเหมือนกัน ก็ไม่ทุกคนถ่ายทุกคนก็ฮือฮาทุกคนละค่ะ อืมเตรียมตัวเตรียมความพร้อม

ไหร่นิดเดียวค่ะ ของแน่นยังไม่จะ
ไปยังไงในของแน่นมาก อืม อันนี้ถือว่าไป

ปิ้งมาคะพี่อ้ำหรือว่าไปพักผ่อน เพื่อนอ้ำเขาไป

ปกติต้องไป บ่อยๆเรานานๆไปทีอ๋อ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

เอา แฟนๆจะได้ฟินกับความเซ็กซี่อะไร ไม่มันก็ก็ตามโอกาสอะนะคะ แล้วก็ดูว่าเราไป

แฟชั่น summer ไม่หรอกค่ะมันเป็นปกติ แบบจะช่วยปีที่แล้วแล้วล่ะ ยังไม่

เรื่อยเลยเยอะไปหมดเลย เพราะปีที่แล้วก็เออทะเลก็เดือดเหมือนกันปีนี้จะเดือดกว่าปีที่แล้วไหมคะ คงไม่วันนี้

ไม่ค่ะเลือกเลือกมีเรื่องในดวงใจแล้วล่ะค่ะ แต่เรารอให้สรุปทุกอย่างก่อนแล้วค่อยพูดทีเดียวเนาะ อ่า ค่ะอ๋อแต่ ประมาณ

บอกดีกว่ารอก่อนละกันเนาะ ต้องต้องเลือกเลือกพระ
ต้องเลือกพระเอกเองไหมฮะ ไม่ค่ะไม่เลือกค่ะ ขอบคุณเนาะ ค่ะ ถามถึงเรื่องพี่กึ้งนิดนึงเพราะเห็นว่าช่วงนี้มีภาพคู่กันออกมาบ่อยที โอ้ไม่ต้องถามแล้วค่ะเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้ว

สุดเหมือนว่า พี่กึ้งเอาหลานมา เนาะ อืม เออเขา เอา หลานไปเลี้ยงอะไร อย่างเงี้ยดูน่ารัก

ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็ยัง เราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรก็ลงรูปเป็นปกติค่ะไปเจอกันบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อย ก็คือว่างจริง อืมแต่เป็นไปไม่ได้

ว่าพี่กึ้งมีตัวจริงแล้วก็ยังเป็นเพื่อน อยู่เออ อืม เนี่ยเรา เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ ได้ยาวอีกสิบปีข้างหน้าก็ยังจะมีพี่กึ้งอยู่พี่ก็จะมีอ้ำอยู่นะค่ะยาว โอเคค่ะ